แต่ยังไม่มีใครหลุดใครหลวมครับเห็นจังหวะเกี่ยวแล้วตัดล่างสวยงามจริงๆครับ
ขึ้นมานี่พยายามจะเน้นที่ศอกแล้วภูผาเล็ก เจอหมัดขวาสวนเหมือนกันครับ
เข้าซ้ายคอยดักเอาไว้ครับ ขยับ หัวแข้งขวาขวาคืนเกี่ยวได้
โอ้ย โอ้โหเจอก้านคอเลยครับแม่
จังหวะหลุดจังหวะหลวมครับแม่จังหวะเกี่ยวแล้วคืนด้วยแข้งครับ
ล้มจมฟูกเลยครับ นี่ครับเห็นกันช้าช้าชัดๆเลยครับโอ้โหเป๋
ตะครุบกบเลยครับดูครับโอ้โห สวยจริงๆครับ
หลังจากนั้นนี่หลวมเข้ามานี่เจอศอกขวาแล้วครับสุดครับ แต่ไม่โดนนับแล้วก็ยังไม่แตกครับ
ดูมันที่ภาพช้าครับ หลวมไม่ได้เลยครับดูครับ ระวังขวานี่โดนซ้ายระวังซ้ายนี่โดนขวาแล้วครับ
ตาแกดีจริงครับเผลอนี่ตะวัดก้านคออีกแล้วครับ
ดูครับดึงนิดเดียวเลยครับ อย่ามาปักด้วยศอกขวาโอ้ยดูครับ
หมุนออกซ้ายออกขวาตลอดเลยครับไม่เป็นเป้าเคลื่อนที่ให้ทุ่งมนต์เลยครับ
แล้ว บาทาลูกพระครับ
เอาล่ะทุกคนตอนที่๓นาทีเราจะไปกันกับการตัดตัดตัด
สกอร์คาร์ด
Winner Red Corner ภูผาเล็กเกียรติตะวันชัย.